มาดูเรื่องของเส้นทางการจราจรกันหน่อยนะครับ
โดยเฉพาะสายเหนือครับเส้นทางลำปางเชียงใหม่ครับ
เพราะว่าตอนนี้รถยนต์ก็ยังคงไม่หนาแน่นนะครับ
จังหวัดลำปางพบว่าตำรวจก็มีการจัดเวรยามกัน
เพื่อระบายรถให้รถคล่องตัวมากยิ่งขึ้น
ติดตามพร้อมกันกับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ สภาพการจราจรบริเวณเส้นทางภาคเหนือนะครับ
ตรงบนถนนลำปางเชียงใหม่ยังคงพบว่าการจราจรนั้น
ยังไม่หนาแน่นเท่าที่ควรนะครับเนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่
ยังคงอยู่ร่วมฉลองงานปีใหม่กับครอบครัว
แต่ตำรวจภูทรห้างฉัดนั้นก็คาดว่าในค่ำคืนนี้
จะมีรถเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าในวันพรุ่งนี้
เป็นวันหยุดวันสุดท้ายแล้วก็วันพุธนั้น
ก็จะเริ่มทำงานกันตามปกติครับ
สภาพการจราจรบนถนนสายลำปางเชียงใหม่ขาล่องนะครับ
ช่วงอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง บริเวณตลาดทุ่งเกวียนแห่งนี้นะครับ
พบว่าสภาพการจราจรนั้นยังไม่หนาแน่นเท่าที่ควร
รถยนต์ยังสามารถวิ่งไปได้ตามปกติ
ยังคงอยู่ร่วมเฉลิมฉลองในวันปีใหม่กับครอบครัว
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยว และก็ พนักงานโรงงานบางส่วนเท่านั้นที่จะ
เดินทางกลับไปทำงานในกรุงเทพมหานครและเขตอุตสาหกรรมที่อยู่ในภาคกลางและก็
ภาคตะวันออกนะครับเพื่อที่ต้องการจะพักผ่อนในวันพรุ่งนี้
เพราะว่าวันพุธนั้นก็จะเริ่มทำงานตามปกติ ส่วนในช่วงค่ำวันนี้นะครับ
ก็ คาดว่าการจราจรนั้นจะเริ่มหนาแน่นแต่ทางตำรวจจราจรของตำรวจภูธรห้างฉัตรนั้น
ก็ได้มีการเตรียมแผนรับมือการจราจรไว้แล้วครับ ครับมีเฉพาะช่วง
ตั้งแต่ประมาณสักเก้าโมง เก้าโมงถึงประมาณสักห้าโมงครึ่งหกโมงเย็นนี่นะฮะ
แต่ว่านอกจากนั้นก็ไม่มีแล้วพอตลาดปิดก็การสัญจรก็ปกติ
อย่างที่น้องเห็นไกลๆนี่ฮะแต่บางทีเขาก็ไปจอดไกลๆแล้วเดินขึ้นมา
แต่ว่าการที่เราทำมาตั้งแต่สงกรานต์ปีที่แล้วเนี่ย ถึงแม้เขาจะจอดไกลหน่อย
แต่ว่าขอให้เขามีที่จอดปลอดภัยแล้วไม่ถูกเฉียวชน
ไม่มีใครมาทุบรถหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเขาก็รับได้แล้วก็สะดวกดี
การเตรียมตัวทั้งสภาพรถนะครับอยู่ในสภาพที่ใช้การได้ดีนะครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันผู้ขับขี่ต้องเตรียมตัวให้พร้อม
ในกรณีที่มาด้วยกันเนี่ยถ้าใครสามารถขับได้หลายๆคนก็จะดี
เพราะว่าถ้าขับคนเดียวเนี่ยโอกาสง่วงเยอะ
เมื่อมีความรู้สึกง่วงเนี่ยก็กลับเรียนพี่น้องประชาชน
ด้วยความเคารพว่าขอให้พักตามจุด
เช่นในกรณี ปั๊มน้ำมันจุดตรวจบูรณาการต่างๆ
ที่มีเจ้าที่ตำรวจร่วมนะครับเพราะแต่ละจุดตรวจเนี่ย
จะมีกาแฟนะครับแก้ง่วงพักผ่อนในกรณีที่เข้าห้องน้ำห้องท่าเนี่ย
ก็จะสะดวกอย่าไปฝืนนะครับอย่าไปมีความรู้สึกว่าอีกนิดนึง
เพราะว่าถ้ารู้สึกอย่างนั้นเนี่ยเพียงแค่ประมาณสามวินาทีเนี่ย
ก็จะเกิดเหตุที่ที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินได้
ขณะที่บริเวณช่วงขุนตานะครับก็พบว่าการจราจรนั้นก็ไม่หนาแน่นเท่าที่คว
เช่นเดียวกันและตำรวจนั้นก็คาดว่าในค่ำคืนนี้จะมีรถยนต์
จำนวนมากที่จะผ่านไปยังเส้นทางดังกล่าวครับ
ส่วนอีกหนึ่งจุดนะครับที่ ตำรวจนั้นคาดว่าจะมีรถยนต์หนาแน่
นั้นก็คือบริเวณสี่แยกอินโดจีนนะครับ เพราะว่าตรงจุดนี้จะเป็นจุดศูนย์รวมของรถจากจังหวัดต่างๆ
อย่างเช่นจังหวัดตากจังหวัดแพร่แล้วก็จังหวัดเชียงรายนะครับ
ก็จะผ่านสัญจรมายังเส้นทางดังกล่าว ประชาชนที่เดินทางผ่านเส้นทางนั้นก็ควรเพิ่มความระมัดระวัง
รวมถึงไม่ประมาทและที่สำคัญเมาไม่ขับนะครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางครับ